กรุงเทพมหานครก็เตรียมที่จะเข้าจัดระเบียบในบริเวณของปากคลองตลาดแล้วก็บางลำพูนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่ามีผู้ค้าเกินกว่าครึ่งเข้าข่ายผิดกฎหมายครับ
ซึ่งจะต้องให้ออกจากพื้นที่ในทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้นครับ
จากการสำรวจของเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครในพื้นที่บางลำพู พบว่ามีผู้ค้าเกินกว่าครึ่งเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ซึ่งจะต้องลื้อถอนออกจากพื้นที่ทันที ส่วนที่เหลือยังสามารถให้ค้าขายต่อได้
เนื่องจากอยู่ในจุดผ่อนผันของกรุงเทพมหานคร
แต่ก็ต้องทำตามระเบียบที่กำหนดอย่างเคร่งครัด
และเมื่อครบระยะเวลาที่กำหนดก็จะถูกให้ออกจากพื้นที่
ซึ่งจะทำให้ประชาชนสามารถสัญจรไปมาได้สะดวก
รวมถึงไม่ทำให้การจราจรติดขัด
ส่วนพื้นที่ปากคลองตลาดก็จะเข้าดำเนินการต่อจากบางลำพูนะครับ
โดยขณะนี้มีผู้ค้ามาจำหน่ายสินค้าบนฟุตบาทและบนถนน
ทั้งที่บริเวณนั้นมีตลาดรองรับอยู่แล้ว
แต่ผู้ค้าบางรายไม่ยอมไปขายในตลาด

แต่ว่าเวลาเราทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเขาบางครั้งเขาก็ต้องหาที่อยู่
เขาก็ขอเวลาเราดังนั้นกำหนดเวลาเนี่ยอาจจะไม่แน่นอน
แต่เราก็มีกรอบเราว่าเราให้เวลากี่วันกี่เดือน
แต่ต้องทำ นะครับ
กรุงเทพมหานครยังเตรียมหารือกับกระทรวงคมนาคม
เพื่อขอใช้พื้นที่บริเวณใต้ทางด่วนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์
นำมาจัดให้เป็นตลาดที่มีคุณภาพ
ดึงผู้ค้าที่เข้าข่ายผิดกฎหมายไปอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
ที่ผ่านมานะครับกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการขอคืนพื้นที่

ส่วนที่เหลือที่ผิดกฎหมายก็จะดำเนินการจัดระเบียบทั้งหมดอย่างแน่นอน